คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำโครงการปลูกป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นะคะ
โครงการนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโครงการ
แล้วก็มีคุณชรบุรณฮีรันที่เป็นไลฟ์โค้ชชื่อดัง
ไปร่วมกิจกรรมในลักษณะของการช่วยประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณช้อนก็มีประเด็นที่มีการไปพูดในโลกโซเชียลแล้วก็โดนทัวร์ลงไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่คราวนี้ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอีกรอบหนึ่งเพราะมีคนที่เขาไปเที่ยว
แล้วเขาก็ไปดูซิพื้นที่โครงการปลูกป่ากันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
มันคืบหน้าขนาดไหนคนก็เลยไปถ่ายภาพแล้วโพสต์เอาไว้ว่า
ทำไมไม่เห็นต้นไม้มันขึ้นเลยอะมันมันตายหรือมันไม่ขึ้นหรือมันจะยังไงกันแน่เนี่ย
วิจารณ์เยอะมากนะคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้มาให้ค่ะ
อยากถามถึงเขาว่ามาดูแลบ้างไหม
ประดู่ มะค่า พยูง และตะเคียนทอง เป็นตัวอย่างในจำนวนกว่า สี่สิบ ต้น
ซึ่งถูกนำมาปลูกไว้บนพื้นที่ห้วยตึงเท่า หมู่ที่ สาม ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
บางต้นอยู่ในสภาพแห้งเหี่ยวไร้ใบ มีเพียงฟางหญ้าคลุมไว้ที่โคนต้น ไร้คนดูแล ยืนต้นตาย
และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว
โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีปลูกป่านำร่อง
และมีนายชรบุรณหิรัน ไลฟ์โค้ชคนดัง ร่วมประชาสัมพันธ์กิจกรรม พร้อมระดมเงินบริจาคเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
กระทั่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงงบประมาณจำนวน ยี่สิบสาม ล้านบาท ที่ใช้ในการปลูกป่า แต่กลับไม่มีคนดูแล
นายตีนายหยอดนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนในห้วยตึงเท่าเคยติดตามกิจกรรมของชอนครั้งที่มาปลูกป่า
ซึ่ง แปด เดือนผ่านไป กล้าต้นไม้กลับแห้งเหี่ยวไร้คนดูแล จึงตั้งคำถามกับฌอนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
หรือนี่เป็นการสร้างภาพไม่ใช่โครงการฟื้นฟูป่าอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไว้
อย่างมากเลยครับคืออยากตั้งคำถามกับเขาว่ามาดูแลบ้างไหมอะไรแบบเนี้ยฮะ ผมว่าน่าเขาน่าจะมีเอ่อ
การดูแลมีมามาปลูกไว้แล้วก็ควรจะมา ดูแลบ้างอะไรแบบนี้เดือนละครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้ฮะ หรือเขามาเห็นสภาพแล้วหรือว่าต้นไม้อาจจะตายแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เอาต้นใหม่มาอะไรแบบเนี้ย มาแทนอะไรแบบนี้คน

เป็นจุดที่เคยปลูกมาแล้ว แต่ยังจุดนี้ยืนต้นตายไปแล้ว ซึ่งทางสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้เนี่ยเขาก็บอกค่ะว่าในส่วนนี้จะต้องมีการนำต้นกล้าต้นใหม่มาปลูกทดแทนค่ะ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการปลูกป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่ยืนยันโครงการนี้ไม่มีงบประมาณค่าใช้จ่ายจำนวน ยี่สิบสาม ล้านบาทอย่างที่ถูกตั้งข้อสงสัยเป็นกิจกรรมจิต
ไม่ได้หวังหน้าที่คนดูแล หลังตรวจสอบพบกล้าต้นไม้อยู่ช่วงผลัดใบในช่วงหน้าแล้งยืนยันว่ายังไม่ตายและจะแตกยอดออกมาใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ส่วนวิธีการแก้ไขฟื้นฟูกล้าต้นไม้ที่ยังสามารถยื้อชีวิตได้ต้องรดน้ำให้เพียงพอนำแสลนมาช่วยบังแสงแดดแรงให้ปุ๋ยบำรุงต้นโดย
ต้องทำต่อเนื่องจนถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นฤดูฝนต้นกล้าเหล่านี้จึงจะรอดและเติบโตต่อไปได้ ส่วนกล้าที่ยืนต้นตายต้องนำกล้าต้นไม้ต้นใหม่มาปลูกทดแทน สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือตอบสังคมให้ได้ว่าที่เราเลี้ยงนี่มันไม่ตายนะครับโดยวิธีการใดก็ตามแต่ว่าวิธีหลักเลยคือแก้ปัญหาตรงจุดคือการให้น้ำนะครับจากนี้ไปเนี่ยเรา พอเราทราบข่าวเราก็เร่งดำเนินการแก้ไขทันทีนะฮะเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์มันเสียนะฮะ จากนี้ไป
ถึงฤดูฝนนะครับเราจะดูแลทุกวัน ถึงแม้จะมีหน่วยงานของภาครัฐออกมาพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดของโครงการนี้แต่ประชาชนก็ยังตั้งข้อสงสัยถึงกิจกรรมอื่นๆของชอนที่มีการเรียรายเงินบริจาคเพื่อนำไปจัดกิจกรรมแต่อาจจะนำไปใช้ในกิจกรรมส่วนตัวไม่เกิดประโยชน์ต่อโครงการที่กล่าวอ้างจริงๆแต่จนถึงขณะนี้ชอนก็ยังเก็บตัวเงียบและยังไม่ออกมาชี้แจงให้สัง
รู้ อัธวิทย์ยอดบำรุงถ่ายภาพสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน